คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าคู่พ่อลูกคู่นี้กินกันไม่ลงจริง
โดยเฉพาะเรื่องของความหล่อค่ะสำหรับพี่เจเจตรินและน้องเจ้านายลูกชายคนโต
วันก่อนนะคะมารับงานพรีเซนเตอร์คู่กันออกงานอีเวนต์โอ้โห
ออร่านี่หล่อมากทั้งคุณพ่อคุณลูกเลย
งานนี้เจอตัวพี่เจทั้งทีก็เลยต้องขอจับมาเคลียร์ถึงประเด็นดราม่า
ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นดราม่าประเด็นเซิร์ฟสเก็ต
ที่พี่เจเข้าไปตักเตือนน้องกลุ่มนึงที่อาจจะใช้สนามแบบผิดวิธีไง
แต่ด้านกลายเป็นความเข้าใจผิดนะคะหาว่ามีการแบ่งพวกแบ่งชั้น
พี่เจเนี่ยต้องออกมาโพสต์ร่ายยาวชี้แจงเลยนะคะ
โดยในครั้งนี้พี่เจยืนยันว่าเรื่องนี้จบลงด้วยดีแล้ว
ทุกฝ่ายเข้าใจสิ่งที่ตัวเองทำ
ว่าอยากให้ตระหนักถึงความปลอดภัยที่สุด

น้องเขาก็โพสต์แบบในมุมของเขา
แล้วก็มีการแจกแจงให้เห็นคลิปนะ
เจตนารมณ์ไม่มีอะไรจบไปนานแล้วฮะเป็นเดือนแล้วฮะ
ไม่มีอะไรผมว่าเขาก็น่าจะกลับมาเล่นแล้วมั้
เพราะฉะนั้นถ้ามาเล่นแล้วปฏิบัติตามกฎมันก็จบไม่มีปัญหาอะไร
ที่สำคัญที่สุดที่เราแบ่งโซนเพราะความปลอดภัย
ที่จะเห็นว่าเล่นกันปะปนไปหมดอันตราย
ทุกคนรู้ว่ามันต้องมีมันต้องมีกฎมันต้องอะไรเราควรปรึกษาพวกนี้ดู
เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องมีกฎแล้วก็แบ่งโซนให้ชัดเจน

ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนาะหลายคนฮิตเล่นกันเหลือเกินนะคะ
ส่วนยืนหล่ออยู่ข้างค่ะน้องเจ้านายลูกชายสุดที่รัก
ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ฟรุ้งฟริ้งซะเหลือเกิน
โดยเฉพาะเรื่องหัวใจนะคะ
หลังจากที่มีกระแสจิ้นกันกับน้องจูเน่
จากการร่วมงานกันเขามีซิงเกิลด้วยกันแปะหัวใจ

ยอมรับว่านอกจากคุณแม่ปิ่นแล้ว
น้องจูเน่นี่แหละคือสาวที่สนิทที่สุดตอนนี้ล่ะค่ะ
ผมมีผู้หญิงคนหนึ่งที่สนิทกว่าเขาคือแม่ผมเอง
แม่เป็นเป็นเป็นเป็นจูเน่ครับใช่ แม่เปลี่
แม่ปิ่นคือลูกรักใครก็รักด้วยมาตลอดอยู่แล้วครับผม
อ๋อแล้วเหรอแล้วแล้วแล้วรักด้วยเหรอ เนี่ย
ดูเหมือนว่าคราวที่แล้วสัมภาษณ์คุณแม่คุณแม่เขาก็ดูไฟเขียวมา
นี้คุณพ่อก็ยังแอบแซวสงสัยน่าจะเป็นความรักแน่เลย
น้องเจ้านายก็เก็บทรงไม่ค่อยอยู่นะ
ในเอ็มวีเขาน่ารักมากนะคะแปะหัวใจ
แล้วเวลาเขาไปออกคอนเสิร์ตด้วยกันนะเวลาไปร้องตามรายการส่งสายตาคือแบบ
ใช่ ละลายมาก

แล้วทำไมต้องน้ำตาไหลอีกแล้วไม่ติดเนี่ย
ไม่เป็นไรรุ่นแม่แล้วให้ได้นะคะ